เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะเผยวิธีที่ทำให้ต้นมะละกอของคุณ
ผลโตลูกดกใหญ่ยาวขายได้ต้นละครึ่งแสน
ด้วยวิธีง่ายจากไข่เป็ด จากนั้นจะพาไปพบกับมหาเศรษฐี
เพิ่มมูลค่าขายไปทั่วโลกที่สร้างรายได้สูงสุดกว่า แปดพัน ล้านบาท
เขาทำได้อย่างไร ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
สวัสดีครับ พบกับเราทางไทยรัฐทีวีแบบนี้นะครับ
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่ เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ด
และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่ ดูก่อนรวยก่อนกับรายการ เศรษฐี ป้ายแดง เศรษฐีป้าย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เช่นเดิมนะฮะ หลากหลายเรื่องราวไอเดียการทำเงินเทคนิคต่าง
รวมถึงเคล็ดลับในการเพิ่มผลผลิตนะฮะรอคุณผู้ชมอยู่เพียบเลยครับวันนี้

วิปัสสนา วิปัสสนา วิปัสสนา

เอาใหม่ ปุจฉา วิสัชนา
เอ อ ครับ เออถูก แล้ว โอ้ย
เดี๋ยวนะคะเข้ารายการมาก็ชวนเข้าวัดเลยเหรอคะพี่ป้อง
ช่วงนี้เวลาเราเป็นเงินเป็นทอง

ผลิตครับ แต่เกษตรกรที่อากาชาฟาร์มนะฮะเขาได้ทำการทดลองครับ ค่ะ
นำหญ้าเนเปียที่ปลูกไว้นะฮะซึ่งปกติเนี่ยนะครับ
เป็นย่าที่เขาใช้เลี้ยงวัว และเป็นย่าที่มีปริมาณโปรตีนสูงนะครับ
เอามาลองเลี้ยงปลาสลิดดู ผลปรากฏว่าหญ้าเนเปียนะฮะ ค่ะ
สามารถลดต้นทุนในการเพาะเลี้ยงได้ถึง เก้า
และปลาสลิดนะฮะมีอัตราการเจริญเติบโตใกล้เคียงกับปลาสลิดที่เลี้ยงด้วยวิธีการเลี้ยงเดิม
โดยใช้ย่าแพรกผสมกับอาหารเม็ดสำเร็จรูปอีกด้วย
แล้วเจ้าหญ้าเนเปียค่ะจะไม่เป็นอันตรายต่อปลาหรือน้ำเหรอคะพี่ป้อง
ไม่เป็นอันตรายแน่นอนครับน้องเนยครับเพราะว่าเป็นหญ้าที่ไม่ติดเมล็ดครับ
จึงไม่เสี่ยงต่อการเป็นวัชพืช
นอกจากจะเลี้ยงปลาสลิดเพื่อการขายแล้วนะครับเขายังนำปลาสลิดนะฮะมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ที่สำคัญครับระบบการทำฟาร์มของที่นี่นะฮะยังเป็นฟาร์มแบบพอเพียงครับ ค่ะ
มีการหมุนเวียนวัตถุดิบเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วย
นี่แหละครับเทคนิคง่ายๆนะฮะที่ใครๆก็เอาไปทำได้นะฮะ
เพียงแค่คุณหยิบธรรมชาติใกล้ๆตัวนะฮะมาใช้ประโยชน์
ที่สำคัญครับทำแล้วรวยรวยรวย
แน่นอน ใช่ค่ะ เราเรียกว่าเป็นการลดต้นทุนทำให้ปลาโตไว แล้วก็ได้กำไรเพิ่มอีกครับ
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญนะคะเขายังมีการต่อยอดปลาสลิดของตัวเอง
ด้วยการนำมาแปรรูปอีกด้วยนะคะเนี่ยเยี่ยมจริง

มากเลยค่ะ อะ รับไปค่ะ คนละหนึ่งก่อนเป็นตัวอย่าง

เอากระดาษใช้ แล้วมาให้ ทำไมครับ ให้ทายดู สิ

คือวันนี้นะคะ อยากจะให้ลองคิดดูว่า

แต่ว่าจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเอากระดาษเหล่านี้มาสร้างสรรค์เป็นของตกแต่งบ้าน
ที่มีชิ้นเดียวในโลก อ่ามันทำได้เหรอครับ?
นี่เลยนะคะ การชุบชีวิตกระดาษเหลือทิ้งนะ
เป็นของคุณวิทยาชัยมงคล
ที่ว่าก่อนหน้านี้นะคะเขาทำงานในกองถ่ายเหมือนพวก

แล้วก็จะพบว่ามีกระดาษเหลือทิ้งเยอะแยะมากมายนะคะ
จริง คุณวิทยาจึงบอกว่ากระดาษมีความเป็นไปได้

หลังจากลองผิดลองถูกนะคะ
ก็พบว่ามีส่วนผสมของเนื้อดินในกระดาษค่ะ
ซึ่งในที่สุดนะคะเขาก็ทำสำเร็จ
ก็คือการปั้นงานด้วยมือขึ้น มาทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ มือ
ถึงแม้จะเป็นรูปทรงหรือหน้าตาพิมพ์เดียวกันนะคะ
แต่ว่าไม่มีทางที่จะเหมือนกันแบบ เป๊ะๆแน่นอนค่ะ อ๋อ ค่ะ
โดยเฉพาะลวดลายนะคะของกระดาษที่ไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางซ้ำกันนะคะ
ก็เกิดเป็นผลงานชิ้นเดียวในโลกเลย

ซึ่งปัจจุบันค่ะ นอกจากกระดาษแล้วเนี่ย
เขายังเก็บวัสดุเหลือใช้รอบตัวเลยนะคะ
เช่นพวกกากกาแฟ กากใบชาค่ะ ดอกไม้แห้งนะ มาผสมผสานกับผลงานด้วยล่ะ ค่ะ ครับ อา โอ้
น่าสนใจมากแล้วขั้นตอนเขาทำยังไงกันคะ
เขาเอากระดาษมาขยำมาปั่นแล้วก็ บวกกับวัสดุอื่นๆปัน
นะคะ สร้างให้เกิดมวลเช่นเดียวกับดินนะคะ
พอลักษณะของมันจับตัวเป็นก้อนแล้วเนี่ยก็เริ่มมีน้ำหนักพอตัว
แล้วก็เลยจับปั้นเป็นทรง ได้เลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่มันเป็นกระดาษนะคะ อ๋ อ
คุณวิทยาเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีด้วย เพราะกลัวว่ามันจะทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ ค่ะ
ดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ สามารถโดนน้ำได้ประมาณนึงนะคะ
ก็เหมาะกับตกแต่งห้องใส่แจกันดอกไม้แห้งอะไรประมาณนี้ค่ะ
เห็นกันชัดเลยจะบอกว่าสวยมากสวยมากสวยจริงครับ
จะมองไม่ออกเลยว่าแบบเป็นกระดาษอะค่ะ ใช่ถ้าไม่บอกไม่รู้ว่า ทำมาจากกระดาษเลยนะครับเนี่ย
มันเกิดจากสีของกระดาษล้วนๆโดยที่ไม่ได้มีการเคลือบสีอะไรเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ
ซึ่งสิ่งของที่ไม่มีค่าสำหรับคนอื่นนะคะ ถ้าเรานำมาทำให้เกิดประโยชน์อีกครั้ง
ก็สามารถสร้างมูลค่าได้เป็นกอบเป็นกำเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะขอเทคนิคการทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกระดาษแบบนี้นะคะ ครับ
ก็สามารถติดต่อได้ตามข้อความที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ
เทคนิคที่จะทำให้มะละกอของคุณนั้น ยาว ยาวเกือบเมตร
มันมีจริงๆเหรอคะเกิดมายังไม่ เคยเห็นมะละกอยาวเกือบเมตรเลยอะมีจริง
ไม่เคยเห็นไม่เป็นไรค่ะแต่จะบอกว่านอกจากมันจะใหญ่แล้วต้นมะละกอที่สวนเนี่ยต้นเดียวมูลค่าหนึ่งต้นนะคะครึ่งแสนบาทครับ ค่ะ
โอ้โห มันจะเป็นไปได้ไงครับน้องตอง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละจ้าเพราะว่าสวนที่ใบตองจะพาพี่ๆทุกคนไปเนี่ยนะ คะเขามีเทคนิคพิเศษที่ทำให้ต้นมะละกอของเขาลูกดกผลโตแล้วก็ผลยาวด้วยครับ
อย่ารอช้าค่ะไปกันที่นี่เลยต้อมจ๋ามะละกอฟาร์ม
ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิ

เจอแล้วค่ะ เจอเจอยางนี่แหละค่ะพี่จ๋า เจอตัวไหน อ๋อ
ลูกใหญ่ลูกดกลูกงามลูกยาวอลังการขนาดนี้
แต่ก่อนที่ใบตองอยากจะรู้เคล็ดลับว่าทำยังไง
ขออนุญาตพูดคุยกับพี่จ๋าสักเล็กน้อยนะคะ

พี่จ๋าปลูกมะละกอในพื้นที่ทั้งหมดตอนนี้กี่ไร่แล้ว
ไร่ค่ะ ห้าไร่นี้คือพันธุ์อะไรคะ?
แขกนวลศรีสะเกษค่ะ ทำไมต้องเป็นพันธุ์นี้อะ
พันธุ์นี้เป็นพันธุกรรมท้องถิ่นนะคะ
กว่าจะได้ผลผลิตใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
สำหรับแปลงนี้นะคะ ใช้เวลา สี่ เดือนครึ่งสามารถเก็บขายได้ อืม
ในพื้นที่มะละกอห้าไร่ที่เราปลูกเนี่ยขายอะไรในนั้นบ้าง
ขายทุกส่วนของมะละกอนะ คะใบนี่ก็ขายได้ หืม

เขาเอาไปทำใบผงสมุนไพรอะค่ะเขาสกัดเป็นผง

เป็นลูกมะละกอที่อายุ สี่ เดือนสามารถเก็บขายลูกดิบได้
ก็โลละ สิบสอง บาทถึงหน้าสวนเลยค่ะ

แต่ที่ใบตองรู้มาก็คือเด็ดกว่าขายมะละกอดิบค่ะ

ขายกิโลละ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นห้าพัน บาท
กิโลละ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่น ห้า พัน บาท ใช่ค่ะห้า พันบาทค่ะ

ยอดมันเยอะขนาดไหนอะพี่จ๋า

หลังจากที่เคยปล่อยเป็นขีดเป็นกิโลอะ ค่ะ

แล้วก็ทำให้คนที่รับจำนวนน้อยๆเข้าไม่ถึง
พี่จ๋าคะแล้วมะละกอหนึ่งต้นทำรายได้ได้ต้นละเท่าไหร่

สี่ หมื่นถึงห้าหมื่นบาท ขายเมล็ดใช่ค่ะ
ทำสวนมะละกอแบบนี้รายได้ดีขนาดไหนคะ?
ก็รายได้ดีเท่าๆกับงานประจำเลยค่ะ
เป็นตัวเลขก็เป็นหลักแสนได้นะคะ

ตอนนี้ใบตองจะพาทุกคนมาล้วงเคล็ดลับที่จะทำยังไงให้มะละกอนั้น
ลูกใหญ่แล้วก็ผลดกนะคะ

จุลินทรีย์ก็คือน้ำหมักชีวภาพ

สูตรนี้อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างคะ

ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วครบแล้วนะคะ

ค่ะ นี่ใส่ไข่ลงไป
ไข่หนึ่งฟองต่อผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ

ละหนึ่ง ไข่มันจะช่วยอะไรคะพี่จ๋า ค่ะ

ออกผลดกนะคะ จะบำรุงดอกบำรุงผลนะคะ
ผงชูรสจะช่วยให้ออกมาดก

จะช่วยเร่งให้พืชงามนะคะ

อายุใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไป
วิธีการที่เราจะไปใช้รถต้นมะละกอคือทำยังไงคะ?
ใช้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ก็คือครึ่งขวดนี้ ค่ะ

น้ำสามสิบลิตรก็ได้ประมาณหนึ่งไร่ได้

พ่นกี่ครั้งต่อสัปดาห์คะ สิบ

เรียกได้ว่าเป็นอาชีพเสริมแล้วกัน
ที่สร้างรายได้มูลค่าเนี่ยเทียบเท่ารายได้หลักต่อเดือนเลย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็ได้เคล็ดลับนะคะ
ในการที่ทำน้ำหมักเอาไปบำรุงมะละกอ
ให้ออกดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่แล้วก็ยาวแบบนี้นะคะ

ไม่น่าเชื่อครับว่าแค่ใช้ไข่ผงชูรสแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นเอง
ก็สามารถทำให้มะละกอนี่มันใหญ่ออกลูกแบบเบิ่มเริ่มยาวเกือบเมตรเลยเลยครับ

อีกเรื่องที่ทำให้น่าทึ่งไม่แพ้กัน คือยอดออเดอร์ครับ
เดือนละแสนปีละเป็นล้านเลยเหรอคะ
โอ้โห จริงค่ะและนี่แหละค่ะเทคนิคดีๆที่นำมาฝาก
เรียกว่าเป็นการชี้ช่องทางรวยให้กับทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมค่ะช่วง หน้ายังมีเรื่องดีๆรออยู่อีกเพียบเลยนะคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนแล้วกลับมาพบกันค่ะ
ช่วงนี้แล้วนะคะก็หน้าร้อนเลย
อยากรู้ว่าพอหน้าร้อนแล้วทุกคนนึกถึงอะไร

เหรอแต่พี่จะชอบไปดำน้ำไปทะเล ดูบรรยากาศ

แต่ช่วงครับผม ครับ แล้ว แต่ช่วงผลไม้ล่ะคะ หน้าร้อนแบบนี้นึกถึงอะไร?
มะม่วงได้ไหม จริงๆก็มี ทั้งปีเนาะมะม่วง อะ ได้
ครับข้าวเหนียวมะม่วง ราดน้ำกะทิ เออ

เรียกว่ายอมหุ่นพังเลยเพราะว่าอร่อยมาก
อร่อยจริงแล้ว ก็มีนี่อีกแตงโมค่ะครับ
แตงโมแบบเย็นแช่ตู้เย็นนะตัก

ที่พูดมาทั้งหมดนะคะ แพ้ไปหมดเลยค่ะ อ้าว

ราชาผลไม้อย่างทุเรียนนั่นเอง

ใช่แล้ว และทุเรียนที่พูดถึงวันนี้นะคะ
เป็นทุเรียนที่ไม่ธรรมดาค่ะ
ทุเรียนวันนี้นะคะก็คือเป็นทุเรียนแช่แข็งค่ะครับ

เพราะว่าเขาเอาไปส่งออกขายจีนหมดเลยค่ะ
ก็คือไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ครับค่ะ
แล้วที่สำคัญยอดขายเขาปีละหลายพันล้านค่ะ

เราไปพบกับเจ้าของทุเรียนแช่แข็งพันล้านกันเลยดีกว่าค่ะ

อือ หือ ตัวจริงคือสวยมาก

ก่อนจะไปถึงทุเรียนตอนนี้ค่ะต้องทำตาอย่างนี้ค่ะ

มันวิบวับอลังการมากครับผม
อันนี้ชุดปกติค่ะ ทำงานทุกวันก็ใส่ชุดนี้กันค่ะ ฮะ
ชุดทำงาน ชุดไปออฟฟิศใช่ค่ะ

เป็นคนที่ชอบแต่งตัวแล้วก็ชอบเครื่อง เพชรมากค่ะ ค่ะ
มูลค่าวันนี้ที่แต่งมาเท่าไหร่คะ? มันมี ความสุขนะคะ

หลักสิบ หลักสิบ อะไรนะคะเท่าไหร่นะคะ

ดีมากใช่ไหมคะ น้องงูแสนน่ารักตัวนี้เท่าไหร่คะ ครับผม น้อง
หน่วยก็น่าจะรู้นะ สิบอัพค่ะ
มาอย่างนี้เลยนะฮะ หนูไม่ใช่ มิจฉาชีพ โอ้ยแพรวๆไปหมดเลยค่ะ ขออนุญาตดูต่างหูต่างหูค่ะ

พี่ก็ปาตง ปาเต๊ะอะไรอย่างนี้นะคะ อืม ใช่คือเป็นงูที่ ไม่กลัวเลยค่ะ ตัวเนี้ยอย่างอื้อหือ
รวมกันวัน นี้เอาจริง ๆ ที่เนยดูผ่านๆอะ โอ้

ถึงสามสิบ ตายมีเก้าอี้ให้นั่งไหมคะ ใช่ค่ะ

นอกเหนือจากความสวยแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่น้องนี่คือ
ราชินีผลไม้แห่งเมืองไทยเลยก็ว่าได้

เราเป็นเจ้าที่ทำทุเรียนแช่แข็งส่งออกเจ้าใหญ่ที่สุดในเมืองไทย
คือเราสามารถแปรรูปทุเรียนที่มีมูลค่าน้อยให้มันเป็นมูลค่าเยอะๆได้

อย่างที่แม่เนยบอกนะครับว่าเป็นราชินีผลไม้เมืองไทยจริงๆ
ยอดขายนี่กว่าพันล้านบาท

ยอดขายของบริษัทเราในเครือคือ แปดพัน ล้านเมื่อปีหกหนึ่ง
เรียกว่าโควิดนี่ไม่กระเทือนเลยเหรอฮะ

ส่งออกทุเรียนนะคะไม่ ไม่กระทบค่ะ อา อา
กลับได้ราคาแพงกว่าปกติด้วย

แล้วอย่าง นี้ปีนี้เองพี่น้องตั้งเป้าไว้เท่าไหร่คะ? ครับผม
เราจะปิดกันที่หมื่นล้านหมื่นล้าน
โอ้โหเรียกว่าเป็นยอดสูงสุดเลยที่ เคยมาใน รายการเรานะ ค่ะ สุด ยอดมาก
เพราะว่านี้กลิ่นทุเรียนมันยั่วมาก

อันนี้คือการ ทุเรียนแช่แข็ง แช่แข็ง

เพราะว่าเซลล์เขายังไม่แตกออกจากกัน
คือผลไม้ทุกตัวจะมีน้ำในตัว
แต่นี้เราจะทำให้น้ำมันกับเนื้อไม่แยกออกจากกันได้ยังไง
ก็คือการที่เราใช้อุณหภูมิลบหกสิบเนี่ยค่ะ

พอมันละลายแล้วมันจะไม่เป็นน้ำ
ถ้าละลายไปแล้วถ้าอุณหภูมิเขาไม่ถึงไม่ถึงนะคะ
ลบหกสิบปุ๊บเซลล์เขาจะแตกออกจากกัน

พอเราทานละลายปุ๊บรสชาติมันก็จะไม่อร่อย
นั่นคือจุดไขแม็กที่ว่าทำไมต้องลบหกสิบองศาค่ะ
แล้วลบหกสิบนี่พี่น้องต้องไปแช่ในตู้เย็นยังไง

ซึ่งสามารถเซตอุณหภูมิที่ลบหกสิบองศาได้ค่ะ
ซึ่งทำให้เนื้อทุเรียนสด
กลายเป็นทุเรียนแช่แข็งปุ๊บ ทานเหมือนไอศครีมเลยค่ะ ค่ะ
มันจะรสชาติเนียนมาก ผิว รสชาติจะ คงที่

ที่ติดลบหกสิบคือ สำคัญมากๆกับการแช่ฟรีซทุเรียนถูกไหม คะค่ะ ใช่ครับ

แล้วอย่างนี้พี่น้องใช้ทุเรียนพันธุ์ไหนบ้างคะ?
โดยหลักก็คือหมอนทองคือผลิตผลแต่ละปีของเขา เยอะมาก อืม

ใช่ค่ะ อันนี้คือละลายแล้วนะคะ

อย่างนี้พี่น้องออกไว้ข้างนอกนานไหมคะ สิบห้า

ก็คือออกมาปุ๊บก็สามารถตัดรับประทานได้เลย ใช่

อันนี้ลบหกสิบนะฮะเราแช่ไว้แล้วออกพักไว้สิบห้านาที

คือมันไม่รู้สึกว่า เป็นทุเรียน แช่แข็ง ขนาดนั้น คือทุเรียนอืมค่ะพี่น้องตรงนี้ดีกว่ากล้องจะ ถ่ายตรงนี้ครับ

และสร้างมูลค่าให้กับทุเรียนไทยด้วยค่ะ
เมื่อกี้ค่ะฟังที่น้องพูดถึง

ตอนนี้เนยอยากเห็นแล้วว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ
ราชินีผลไม้พันล้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ว่าจะอลังการขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ไปดูกันค่ะ ทุกคนเรียกแม่ว่ามิสควีน
นี่คืออาณาจักรของมิสควีนนะคะ
มิตรกรีนมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทุเรียนที่แปรรูปหลายอย่างนะคะ
ผลิตภัณฑ์ของเราสร้างมูลค่าให้กับสินค้าที่ปกติราคาถูกให้ได้
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการทำแปรรูป ตอนนี้เรามีแต่สินค้าทำส่งออก
ในประเทศเรายังไม่มีตัวแทนจำหน่ายเพราะเราไม่ได้ทำเรื่องการตลาดในเมืองไทย
เมืองไทยเป็นประเทศที่ผลิตภัณฑ์ทุเรียนเยอะ
เราสามารถแปรผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทุเรียนเยอะมาก
เราสต็อกสินค้าเกี่ยวกับทุเรียนแช่แข็งมากที่สุดค่ะ
เรามีห้องเย็นที่สามารถทำได้ลบหกสิบองศาค่ะ
เพราะปกติไม่มีใครทำลบหกสิบค่ะ

ไม่ใช่ทำเพื่อธุรกิจต่างคนต่างต้องได้กำไร
ตอนนั้นเราเกิดวิกฤตหนักมากนะคะ
การทำธุรกิจทุกคนไม่มีใครบอกว่า
ยิ่งธุรกิจใหญ่เรื่องจะเจอวิกฤต
ไม่ใช่ไม่เจอค่ะเจอหนักด้วยค่ะ
หนักกว่าหลายคนที่แบบโอดโอยพี่ก็หนักมาก

ทุกคนตอนนี้คิดว่าธุรกิจเกี่ยวกับทองคำเกี่ยวกับเพชร

ธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรบ้านเราก็สามารถรวย

ผมเชื่อแล้วพี่น้องครับว่าปีนี้ยอดขายพี่น้องทะลุหมื่นล้านแน่นอน หมื่นล้าน ค่ะ

แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าก่อนที่พี่น้องจะมีธุรกิจมูลค่าเป็นหมื่นล้านขนาดนี้นะครับ
พี่น้องก็เริ่มต้นมาจากแม่ค้าขายผลไม้ทั่ว ๆ ไปนี่แหละ
ใช่ค่ะ ทางครอบครัวพี่ ทำผลไม้ตามฤดูกาล ครับ
ทั่วไปโดยปกติก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ทำแตงโมมาก่อนเลย
ทำลำไยทำทุเรียนทำมังคุดไล่ไปตามฤดูกาล ครับ
ซื้อขายเกี่ยวกับผลไม้เนี่ยมาตลอด แล้วมาวันหนึ่งพี่ก็ ค่ะ

ออกมาจากครอบครัวบอกว่าสักวันหนึ่งเราอะจะต้องพาครอบครัวไปถึงธงที่
เราปักไปข้างหน้าว่าฉันต้องรวย

ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ได้ เด็ก เลยจำความได้ก็คือตั้งแต่เด็ก คือ เราเรียนประถมเองเราก็ต้องไป
ร้านทุกวัน ขึ้นมัธยมเลิกเรียนมาเราก็ต้องไปร้านไปลงของส่งของที่ร้านทุกวันมันก็ ค่ะ
เลยซึมซับโดยที่เราไม่รู้ตัว กาญจนบุรี ค่ะ ตอนนั้นอยู่จังหวัดอะไรครับพี่ กาญจนบุรีเป็นสาวเมืองกาญ
ก็เป็นเหมือนร้านผลไม้เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่เรามีร้านอยู่ที่ตลาดศรีเมือง
แล้วก็ที่นครศรีธรรมราชตลาดโหอิฐ

ก็แปลว่าที่บ้านในตอนเด็กเนี่ยถือว่าโอเคไม่ได้ล
แรกไม่ได้ร่ำรวยแต่เราเริ่มค้าขายกันมาตั้งแต่ อืม

ถึงได้มาเป็นแบบราชินีผลไม้ของเมืองไทยแบบนี้ค่ะ?

เราก็มาทำมะม่วงอ่อนซึ่งส่งไปทางภาคใต้

ก็ขายไม่ได้เพราะต้องกินอ่อนมันต้องสดไงฮะ

เราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยแสนสอง

ถ้าเราพลาดงวดนี้ก็คือหมดตัว เลย

คือเราอยู่ที่ตลาดนครศรีธรรมราชนะคะตลาดหัวอิฐเนี่ย

ทุกปีเขาทำมะขามหวานเราถามเขาว่าเขาได้กำไรเท่าไหร่

สมัยก่อนรถสิบล้อคันก็หลายตังค์ปลูก บ้านหลังใหญ่อีก ค่ะ
แล้วทุกฤดูการเขาก็จะเป็นแบบนี้สร้างปั๊มน้ำมัน
เฮ้ยถ้ามันได้โลละบาทมันเป็นไป ได้ยัง ไง ไม่ น่า เชื่

สมัยก่อนเทคโนโลยีสื่อสารก็ไม่มี แบบนี้ใช่ไหมคะครับ
พี่ก็เลยบอกว่าเหลือแสนสองฉันต้องไปต่อ
ก็เรียกเด็กลูกน้องขึ้นรถไปเลยค่ะห้าโมง
ถึงเพชรบูรณ์ประมาณสักตีสาม ไม่ได้นอนเลยนะคะ
เช้ามาเข้าตลาด ไปถึงตลาดอ้าว
เขาบอกว่าขายข้อทองเป็นเล็กอย่างนี้
ที่ใต้ขายโลละส่งนะคะ สามสิบห้าบาท สี่สิบบาท ครับ

ที่นู่นโลละแปดบาท
ฮะ โอ้โ ฮต่างกันหลายเท่ามากเลยพี่น้อย แปดบาทเองใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าคนนั้นเขา พูดไม่จริงแหละ โกหก
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แล้วค่ะ เขาไม่อยากให้เราทำแล้ว ครับ
ใช่ตอนนั้นพี่มีเงินอยู่แสนสอง ฝักไม่ซื้อค่ะ ค่ะ
ซื้อข้อก่อนก็แล้วกันเพราะมันได้ปริมาณ เยอะ กว่า ค่ะ ค่ะครับ

เพราะว่าสิบล้อคันหนึ่งต้องไปสิบห้าตัน
เรายังไม่มีเงินพอที่จะซื้อถึง สิบห้า ตันได้ครับ
เราก็ทยอยซื้อไปทีละสามตันห้าตันเพิ่มไปเรื่อยจนถึง
เราได้กำไรแล้วซื้อสิบล้อทั้งคันเป็นของเราเอง
คือได้กำไรเยอะ จนซื้อ สิบล้อเป็นของตัวเองได้ ใช่ค่ะ ใช่ เป็นคันรถก็คือพลิก
นั้นพลิกชีวิตจากมะขามหวานนี่แหละ ใช่ค่ะมะขามหวาน ค่ะ
ฤดูการนั้นผ่านไปเราได้กำไรมาล้านกว่าบาท
ฤดูการเดียวประมาณสักเดือนกว่า ได้มาล้านกว่า ครับ
โอ้โห โอ้โหแล้วเรานึกในใจปีหน้า
เอาใหม่ ปีหน้าเอาอีก เอาอีก เอาอีกค่ะ ใช่ปีหน้าเราก็ลงมาทำ
แล้วมันมาเจอแม่บุญธรรมทุกวันนี้ที่เป็นคนดูแลพี่อยู่นะคะ
เขาเป็นเป็นโรงงานขิงแล้วก็โรงงานมะขาม
ซึ่งโรงงานมะขามเนี่ยเขาเคยเก็บอยู่แค่ปีละ เจ็ดสิบ ตัน ค่ะ
พี่เข้าไปปีแรกเก็บ ห้าหกร้อยตัน

เขาก็เครียดถึงเขาจะมีเงินนะคะเขาเครียดว่าเขาเคยเก็บแค่เจ็ดสิบตัน
แล้วเราอยู่ดีเก็บห้าหกร้อยตันเอาไปขายที่ไหน
แต่ด้วยเราเป็นแม่ค้า เรามีลูกค้าอยู่ทั่วไปหมดแล้วแล้วเราบอกว่าอะไรก็ช่าง ค่ะ
ถ้ามันหมดฤดูกาลแล้ว เรามีสินค้ายังไงมันก็ขายได้
ลูกค้าจะวิ่งเข้ามาหาเราเองเพราะเรามีวัตถุดิบมีสินค้าให้เขาขาย
ปีแรกก็ห้าหกร้อยตันนี่คือไม่พอขายเลย
มันยิ่งทำให้เราเหมือนมีชื่อเสียงว่า

ทุกคนก็เข้ามาค่ะ แล้วก็มี ขิงแล้วเมื่อกี้ ครับ

ขิงสดเนี่ยค่ะเพราะว่าญี่ปุ่นเอง

ส่งประเทศญี่ปุ่นเป็นอะไรที่ส่งยากมาก

เรามีลูกค้าจีนอยู่เยอะที่เราส่งมะขามหวานไป
เขาก็บอกว่าให้พี่มาสร้างโรงงานที่ตลาดไทยดิ
เพราะว่าตลาดไทยมันเป็นศูนย์รวมของสินค้า

เราขายผลไม้แล้วมันมีกำไรเพิ่มขึ้น
เราก็เริ่มต้นด้วยการทำผลไม้นำเข้า

ทางท่านผู้ว่าจังหวัดจันทร์ระยองมาหาพี่

เขาก็บอกว่าช่วยยังไงทำยังไงให้เราอะระบายทุเรียนให้ทิ้ง
เพราะปีนั้นปีห้าเก้าคือทุเรียนล้นตลาด
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำทุเรียนแช่แข็ง
เราสามารถรู้เลยว่าทุเรียนร้อยกิโลได้เนื้อเท่าไร

ทางผู้ว่าจันทบุรีบอกว่า ช่วยหน่อย มันล้นตลาดเหลือเกิน ใช่ผู้ว่าทางใช่ค่ะ

ทุเรียนแช่แข็งที่พี่น้องส่งออกจีน

ถ้าอยากลองต้องไปที่โรงงานแค่นั้นค่ะ
เราไม่ได้ไม่ได้จำหน่ายในเมืองไทยหรือห้างสรรพสินค้า
เพราะว่า คนไทยรู้จักทุเรียนดี ค่ะ

ไม่ใช่ว่าแค่สร้างสินค้าให้ดีให้คนจดจำนะคะ
แต่เราต้องสร้างตัวตนของเราด้วย ใช่ค่ะ

เขาดูตัวเราก่อนเห็น ตัวเราก่อนอ๋อ

จะสร้างโรงงานสัก ห้าร้อยล้าน
แต่คนที่มายังไม่พร้อมเลยแม้กระทั่งตัวเอง

เราจะกล้าเอาเงินเราไปมาจำเขาจริง
สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้แล้วก็จะสร้างโรงงานให้ฉันเสร็จไหมวะเนี่ย

ตัวตนเราก็ต้องดูน่าเชื่อถือดูดี

นี่ไง นักธุรกิจ จีนมาเจอ น้องงูตัว เนี้ย ใช่เป็นภาพลักษณ์ใช่เนี่ย ภาพลักษณ์ สินค้า ค่ะใช่ ค่ะ
เชื่อ เลยเชื่อเลยเพราะว่า โอ้โหขนลุกเลยขนลุก ค่ะ

คู่ค้าที่จะมา เจอเราเห็นเรา ค่ะ อืม

ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ข้างนอกอย่างเดียวนะคะ
ที่รับรองลูกค้าต้องบอกว่าอลังการมาก

ต้องสวยอย่างยั่งยืนและสวยตลอดเวลาค่ะ

คือแต่งแล้วดูกระจกแล้วถามกระจกว่าเออ
วันนี้ฉันสวยแล้วนะ ไม่ใช่แต่งตัวตามแฟชั่น
จะทำไงแล้วแต่งแล้วเราดูดี
เครื่องประดับที่ใช้อยู่ทุกวันก็ก็เป็นหลักสิบค่ะ
แต่ถ้าออกงานนี่ก็ควรตะเกือบหลักร้อย

ถ้าใครเห็นแม่จะรู้ทุกคนจะรู้ว่าแม่แต่งตัวเก่งมาก
ตั้งแต่หาเงินได้แล้วรู้ว่าเงินร้อยบาท
ถ้าเราใช้ไปแล้ว สามสิบ บาท ยี่สิบ บาท สี่สิบ บาท ใครก็ด่าเราไม่ได้
ป๊าบอกว่าทุกอย่างเรายังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาใช้ยังไม่ถึงเวลากินยังไม่ถึงเวลาเที่ยว

ถ้ามีปุ๊บเราก็สามารถหาสิ่งพวกนั้นเข้ามาได้

คนถามว่าหากำไรได้ปีตั้งเยอะแยะ

พอเราถึงเวลาเรารู้ตัวเองเราปุ๊บเราพอที่จะ
แบ่งส่วนหนึ่งมาซื้อเราซื้อได้ ไม่แปลก

แต่พอมันถึงวันนี้อ้าวแล้วทำไมซื้อเยอะแยะ
วันนี้อาจจะพร้อมที่จะแบ่งได้

ออฟฟิศเราทำไมถึงได้เป็นสีทอง

และสีทองเนี่ยเวลาลูกค้ามาจากเมืองนอกมา

มันเป็นอะไรที่แสดงตัวตนของเราออกมา
ว่าเราเป็น เราเป็นราชินีเราก็ต้องไม่ปกติ
ทุกอย่างเราเป็นสีทองเพราะว่า หนึ่งถ่ายรูปสวย
ได้ทำให้แบบเวลาแขกเข้ามาแล้วจำภาพจำของเรา
เขาถามว่านี่บ้านหรือออฟฟิศที่แม่บอกว่าเป็นออฟฟิศ
บ้านอยู่อีกที่หนึ่งค่ะแต่เราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ประจำ
เพราะว่าแม่จะมี ห้องที่พักอยู่ที่ออฟฟิศทุกออฟฟิศ
พอเวลาเราทำงานดึกปุ๊บเราก็ไม่ได้กลับบ้าน

มีฮวงจุ้ยมีม้ามีรูปม้าตลอด
เพราะว่าคือการนำโชค

ถามว่าโต๊ะพวกนี้คือโต๊ะเวลาแขกมาหลายชุด

เหมือนบ้าน พี่ป้อง จริงเหรอคะพี่ ตื่นก่อนเปล่าตื่นก่อนฝัน ฝันอยู่
ตกใจ ค่ะ อลังมากเลย ค่ะ พี่น้องเคยจดสถิติไว้ไหมครับว่า
จบงานที่ห้องนี้สูงสุดเคยได้เท่าไหร่ครับ

ดีลเดียว สองร้อยห้าสิบ ล้าน
ก็คุ้มที่จะมีห้องจบงานแบบนี้ค่ะคุณ ผู้ชมค่ะครับ
คุ้มค่ะจริง เนยอยากรู้อย่างหนึ่งค่ะ ส่วนตัวนะ

ห้องจบงานนะคะควรจะมีอะไรเสริมไหมคะ เช่นแบบ

คือในออฟฟิศเราเนี่ยจะมีรูปม้ารูปเรือเป็นสัญลักษณ์ที่คนจีนรู้กันอยู่แล้ว

อ่าม้าต้องกี่ตัวนะ

เข้าบ้านแล้วอย่างม้านี่เกิดปีม้าเกี่ยวไหม

ค่ะ เข้าใจแล้วเราจะไปทำบ้าง
เห็นมิสควีนหรือว่าพี่น้องสวยแบบนี้

ติ๊กต๊อกวัยรุ่นที่สุด

ไม่ใช่ใช่ที่แรกก็เรียกพี่เนี่ยค่ะ
แต่ทุกคนเรียกแม่เพราะว่าเรามาแจกเพชรแหวนเพชรจี้เพชร

อันนี้คือพี่น้องแจกโดยที่ไม่ได้โปรโมทสินค้า

ไม่เคยพูดถึงบริษัทไม่เคยขายของไม่เคยอะไรเลยค่ะ

อยากแบ่งปันให้คนอื่นคนที่ขาด
ถึงเราจะทำให้เขามีความสุขได้แค่ชั่วโมง
หรือได้แค่ เดือน แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเออฉันมีความสุข ค่ะ
มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออเราก็มีความสุขมาก
ผู้ให้จะมีความสุขมากกว่าผู้รับอีกนะคะ

นี่นะครับขนาดฟังไปยังยิ้มตามไปด้วยนะครับ
รู้สึกว่าพอเรามีแล้วสำคัญมากๆต้องแบ่งปันครับ
พวกเราทั้งสามคนเองนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง
แบ่งปันความสุขสู่สังคมแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณพี่น้อง
มาแชร์เรื่องราวดีกับเรามากมายในวันนี้ค่ะ
เหล่านี้สามารถทำเงินให้

ได้เป็นหมื่นเป็นแสนจากการขายเมือกใช่ไหมล่ะครับน้องใบตอง มาต่อกันที่เรื่องของใบตองบ้างดีกว่า ทุกทุกคนต้องรู้จักแน่นอนหอยทากรู้จักไหมคะ อืม ครับ หอยทากกระดึบกระดึบ รู้จักครับรู้จักค่ะ
ค่ะ รู้จักดีมากแล้วก็โกรธมากโมโหมาก เพราะว่าที่บ้านเนยอะค่ะเลี้ยงต้นไม้เยอะมากนะคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเกิดอะไรขึ้นครับ
ชอบปลูกต้นไม้ แล้วก็เจ้าหอยทากมันเกาะอยู่เยอะมาก ฮะ

กินหมดเลยแต่ว่าที่เนยทำอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่าลูกเนยค่ะน้องอคิน

แล้วก็บอกว่าคุณแม่ห้ามจับหอยทากของอาคินไปทิ้งเด็ดขาด

มันเป็นเรื่องที่มันอึดอัดมากเลยนะคะน้องใบตองค่ะ
แต่ดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะใจเย็นก่อนนะคะ
อัดเข้าใจค่ะอันนี้แม่แม่ไม่ได้เล่นละครอันนี้ชีวิตจริงเลยนะคะ
ไม่ได้เล่นละคร เลยค่ะ เพราะว่ากฎ นี้จริงๆ แต่ ว่าไม่กล้าทำต่อหน้าลูกแบบนี้ไง วิญญาณนางร้ายเก่ากลับมาเลยครับผม อ๋อค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวใบตองจะเล่าให้ฟังนะคะ
แล้วก็เรื่องที่อยากจะบอกเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ใช่ละครเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าต่อไปนะคะแม่เนยเห็นหอยทากแล้วน้องอากิ นชอบหอยทากที่มันไปทำลายพืช ค่ะ
ไม่ต้องทิ้งแบบที่น้องอาคินบอกถูกแล้ว ให้ เก็บมาเลี้ยง เอ้าเหรอ คะ
เพราะมันสามารถขยายพันธุ์ได้เป็นฟาร์มเลยค่ะ

ขายได้ค่ะไปดูกันค่ะ
การเลี้ยงหอยทากเนี่ยนะคะสามารถสร้างรายได้หลายหมื่นหลายแสนให้กับคุณได้อย่างรวดเร็วนะคะ
โดยเฉพาะหอยทากสายพันธุ์อาช่าค่ะ
การทำฟาร์มหอยทากอาชากำลังเป็นที่นิยมของเกษตรกรในหลาย ๆ พื้นที่ด้วยนะคะ
โดยเฉพาะในจังหวัดนครนายกค่ะ
เพราะว่าสามารถสร้างรายได้เสริมได้เป็นอย่างดีนะคะ
ต้องบอกว่าหอยทากอาช่าเป็นหอยทากที่สามารถวางไข่ได้ทุกตัว
เพราะว่ามันมีสองเพศในตัวเดียวกัน
โห ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยวางไข่ได้ครั้งละ หนึ่งพัน ฟองค่ะ
เติบโตแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดีในเขตร้อนโดยเฉพาะเมืองไทยของเรา นี่เอง บ้านเรานี่เองครับ
ส่วนการเลี้ยงก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ
เราสามารถเลี้ยงหอยทากบนดินได้นะ
เลี้ยงในบ่อปูนซีเมนก็ได้
และที่สำคัญอาหารโปรดของมันคือผักหรือใบไม้ธรรมดาธรรมดาถูกต้องค่ะคุณแม่ค่ะ
นี่แหละค่ะเห็นไหมคะว่าต้นทุนการเลี้ยงหอยทากอาชาไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะจ๊ะ
ความพิเศษของหอยทากอาชามันอยู่ตรงนี้ตั้งใจฟังกันดีๆนะคะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย
ได้ศึกษาพบว่าหลังจากรีดเมือกออกมาแล้ว นำไปผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อ ครับ
เมือกหอยทากจะมีคุณสมบัติในด้านต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย
เพราะว่ามีโปรตีนเปปไทด์ค่ะ ที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ลดริ้วรอย ครับ
น่ารักเท่าไหร่ แต่มาทำเรื่องสวยงามได้ ใช่

ถ้าหากหอยทากฮึบหดหดเข้าไปในกระดอง
ก็ให้พ่นน้ำเข้าไปบริเวณปากกระดองของมัน

แต่ละตัวใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้น
เราก็จะได้เมือกหอยทากมาแล้วล่ะค่ะ
จากนั้นนะคะก็นำเมือกที่ได้ไปแช่แข็งในช่องฟรีสทันทีนะ
ซึ่งการทำแบบนี้มันเป็นวิธีการเก็บเมือกหอยทาก
ตามมาตรฐานสากลที่ใช้กันทั่วไป

หลายคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยทำแบบนี้แล้วหอยทากมันจะอันตรายไหม

บอกเลยนะคะว่าหอยทากยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ตามปกติ รอ

แล้วแม่ เนยกับพี่ป้องทราบ ไหมคะว่าการรีดเมือกของหอยทากขายเนี่ย ขายได้ลิตรละเท่าไหร่ ค่ะ ครับค่ะ
เดาไหมคะ พันไหมคะ

เมื่อหอยทากส่งขายบริษัทเอกชนได้ราคาลิตรละ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เยอะมากเลยค่ะ โอ้ เป็น หมื่น

คิดแบบเร็วๆนะคะ ถ้าเกิดเรามีหอยทากสัก สามพัน ตัวพี่ป้อง ก็สามารถเก็บเมือกหอยทากส่งขายได้เป็น ครับ เป็นแสนเลย
โอ้ อ้าวรีบไปบอกน้องอคิน

เกษตรกรไทยทุกคนที่กำลังชมอยู่นะคะ
ถ้าหากว่าสนใจอยากจะเลี้ยงหอยทากอาช่า
รวมถึงศึกษาวิธีการเก็บเมือกหอยทาก
เพื่อไปต่อยอดเป็นรายได้นะคะ
สามารถติดต่อไปได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลย
ดูจากตลาดที่รับซื้อแล้วรับรองว่ายังไงก็ รวยรวย

หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงในวันนี้แล้วนะครับ
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะดูก่อนรวยก่อนนะครับ
เจอกันใหม่อีกครั้งนะครับในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม สิบหกนาฬิกาก็คือสี่โมงเย็น
วันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เรียกว่าจังหวะชีวิต บวกฝีมือด้วย ใช่ค่ะใช่ทุเรียนแบบนี้ค่ะไม่ใช่ทุเรียน
ที่สามารถส่งออกได้ แต่เรามาทำแช่แข็ง เอาเนื้อเข้ามาแกะแช่แข็งเสร็จแล้วก็ส่งไปพร้อมทาน ครับ ค่ะ